สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
วันนี้ยังคงฝนเยอะที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้ตลอดทั้งวัน
ฟ้าปิดตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันค่ะลักษณะอากาศที่เป็นแบบนี้เพราะว่าปัจจัย